เราไม่เฉยไปแล้วกับวันเกิด
จัดเกือบทุกปีมีธีมมีอะไรแบบเหนื่อย
เวลาเป็นเจ้าของวันเกิดมันเหนื่อยมากนะ
บางทีง่วงนอนแล้วกลับไม่ได้เพราะเพื่อนกำลังสนุกอะไรอย่าง
ขอไม่จัดจะขอไปทำบุญอย่างเดียวแล้วถ้าใครอยากจะแบบกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยก็ชวนไปละกัน
ก็เลยกลายเป็นแบบลืมคิดไงว่าเรามีเพื่อนหลายกลุ่ม

ตอนนี้ตะเวนกินข้าวมาประมาณเจ็ดงานได้แล้วค่ะ เหนื่อยกว่าอีก อันนี้เหนื่อย
วานนี้ไปกินข้าวกับพวกพี่อ้ำพี่อ้ำ

แล้วจัดจัดไปซะให้จบจบ เออก็

แล้วมันเหนื่อยอะแล้วก็กลัวว่าเดี๋ยว

เรื่อยอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราก็แบบบางทีไปเรียนคอร์ส

เพิ่มมาอีกอะไรอย่างเงี้ยก็
ขอบคุณทุกข้อความที่แบบอวยพร

เพราะว่าผมไม่รู้จะตอบยังไงหมด
พอตอบคนนึงเราก็ต้องตอบหมดเลยเดี๋ยวเขาจะน้อยใจ
ก็เลยขอขอบคุณตรงนี้เลยขอบคุณรวมขอบคุณมาก
แบบมือพิเศษไหมเห็นว่าไปแจมๆกับหลายกลุ่มอยู่
เขาไม่ได้อยู่ในวันเกิดเพราะว่าเขาเก็บตัว
เพราะอีกวันหนึ่งเขามีแข่งเขาก็เลยแบบค่อนข้างที่จะแบบรู้สึกผิด
แล้วเขาก็พยายามจะเซอร์ไพรส์เขาก็เอาแฟนคลับเราอะ เออแบบเตรียมเตรียมกับพี่สะใภ้
แล้วก็ให้แฟนคลับเตรียมกับผู้จัดการเราให้ไปหลบอยู่ในบ้าน
แล้ววันนั้นเราก็กลับบ้านค่อนข้างดึกด้วย
กลับมาเที่ยงคืนแล้วเราก็รู้สึกว่าปกติเวลาเราเข้าบ้าน
ผู้จัดการเราจะมาส่งถึงห้องนอนเลย
แล้ววันนั้นเราก็รู้สึกว่ามันดึกแล้วเราก็กลับไปเถอะ
เขาก็ไม่ยอมแล้วเขาทำเสียงแข็งใส่เราว่าไม่ได้ฉันต้องไปส่ง
แล้วก็เปิดเข้าไปก็มีแบบทุกคนอยู่ในบ้านประมาณสิบกว่าคน
สิบหกสิบเจ็ดคนนะคะ เหมือนเขาเป็นคนแบบจัดงงจัดงานให้เราที่บ้านของเราด้วยใช่ไหมครับเป็นตัวแบบ ตัวแทนตัวแทน
โอ้
เรียกว่าตัวแทนเลยอะเรียกว่าใช้คอรมอแฟนคลับเมย์มากกว่า
แล้วก็โอเคค่ะก็มีเค้กให้เอาผู้จัดการเขามาแบบมาแทนอะไรอย่างเงี้ยก็
โอเคค่ะเขาก็อย่างน้อยเขาก็ไม่ได้ลืม
ของขวัญพิเศษ
ก็ไม่มีอะไรพิเศษนะก็พิเศษไหมเหรอ
พิเศษตรงที่เราเราก็เซอร์ไพรส์กันแบบคนข้างนอกรู้ได้มั้ง
เค้กก็น่ารักดีอะค่ะ มีลูกบอลด้วย
เหมือนเอารูปเมย์ไปทำแต่หน้าไม่ค่อยเหมือนเมย์เท่าไหร่
เสียดายไหมคะเขาไม่ได้อยู่ในวันเกิดเรา
ค่ะเมย์รู้สึกเมย์เฉยแล้วอะไรอย่างนี้
แต่ก็ดีใจที่แบบเราทุกคนรักเรา
แล้วทุกคนก็แบบชอบชวนเราไปกินข้าวอะไรอย่างนี้
เมื่อวานเขาก็เลยว่างเขาก็เลยมาด้วย
เหมือนปีนี้แบบเราไม่ได้อ้อนของขวัญอะไรพิเศษหรือเปล่า
ว่าอันนี้ก็โอเคมากสำหรับเขาแล้ว

ตัวเมย์เองเมย์เฉยเมย์มีทุกอย่างครบ
แล้วเมย์ก็แบบแค่อยากให้แบบเพื่อนที่รักโทรมาอวยพรแค่นั้นก็พอแล้ว
เขาก็ให้วันวาเลนไทยตอนนู้นนะคะที่เป็นข่าว
ไม่ได้ชวนเพราะรู้ว่าเขาไม่ว่าง แบบนี้จะต้องแบบมี
เพื่อนกลุ่มไหนที่เรายังไม่ได้
มีมีเดี๋ยวมีเพื่อนกลุ่มบพศ.

คืนนี้ก็มีกินข้าวอีกกับเพื่อนอีกกลุ่มนึง

แล้วแบบช่วงที่เราเกิดมันติดกับเพื่อนคนอื่นด้วย
แค่แต่งงานไปแต่งตัวไปงานแหวนก็เหนื่อยแล้วนะ
แล้วว่างานตัวเองหูเจอตินทวีภพเข้าไปก็คิดไม่ออกแล้ว
จะติมอะไรอีกวะมันไม่ไหวแล้วเหนื่อยอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่สนุกดีอะค่ะก็เพื่อนทุกคนเขาก็น่ารักอะไรอย่างนี้
สำหรับปีนี้มันพิเศษไปมากกว่าเดิมสำหรับเราไหม?
หรือว่าเรามีพี่เจอยู่ เอ่อก็
ก็พิเศษกว่าปีอื่นตรงปีนี้มีแฟนแล้วรักแฟนมาก
พี่อ้ำแบบพี่อ้ำพี่เมย์อะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบ
มีแซวไหมว่า มีมี
เมย์ก็รอพี่อ้ำที่จะใช้แฮชแท็กเมย์อยู่นะคะ
ก็ยังไม่รู้ว่าเขาไปถึงไหนเขาไม่ค่อยเล่าอะไรให้ฟัง
ก็อยากให้เขามีแฟนแล้วรักแฟนมากเหมือนกันค่ะ
เขินเขาก็เขินอยู่กับผู้จัดการเขาสอง

เดี๋ยวถ่ายให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ถือว่าเปิดตัวคบกับเพื่อนครบทุกกลุ่มแล้วไหมคะหรือว่ายังมีใครยังไม่ได้เจออีก

วุ้นก็เจอแล้วเจอแล้วหมดแล้วค่ะ แต่ผ่านใช่ไหมครับผ่านพี่
ทุกคนก็ชอบเขาเขาตลกแล้วกวน
วันนี้วันนี้ล่าสุดนะ
คอมพิวเตอร์ก็อยากให้แบบระวังกันอะ
เพราะว่าแบบตอนนี้โพสต์อะไรต้องระวังเนาะเพราะมันโทษมันหนักเราก็ฟ้องได้ด้วย
ส่วนคดีอันนั้นที่มีคนหมิ่นเราก็ ก็รู้ตัวแล้ว แล้วเขาก็น่าจะส่งหมายเรียกไปแล้วค่ะ
รวมถึงไอจีปลอมที่ที่ทำมาว่าเราเป็นเวลาปีนึง
คือเขาทำเหมือนแบบชอบลงรูปเราคู่กันเหมือนกับว่าเชียร์เรา
แต่ลับหลังคือเขาก็สร้างไอจีปลอมมาด่าเรา
แล้วก็บอกให้เราบล็อกคนนู้นบล็อกคนนี้
แต่จริงๆคือเขาทำเองหมดเลยอะ

ก็จับได้แล้วแต่ว่ายังไม่มามอบตัว
ก็รอดูว่าเขาจะมามอบตัวเมื่อไหร่ถ้าเขาไม่มาตามหมายเรียกเขาก็จะโดนหมายจับ
ซึ่งก็คุณพ่อก็ก็เล่าให้พ่อฟังคุณพ่อบอกไม่ให้ยอมความ
ช็อกค่ะช็อกแล้วก็ช็อกมากตรงที่เป็นผู้ชาย
เป็นผู้ชายเกิดวันเดียวกับเจชนะทิพย์
อาจจะเกินคำว่าชอบอาจจะคลั่งแล้วก็ ห่วงมั้งเมย์ก็ไม่รู้
แต่เมย์งงตรงที่ว่าเขาทำได้ยังไงในการลงรูปเมย์แล้วก็เขียนเชียร์เมย์
เมย์ก็จะเมย์ก็จะส่งคือเราเราตอนเราเปิดตัวเราค่อนข้างโดนกระแสที่มันแรง
อันเนี้ยไอจีเนี้ยเราก็รู้สึกว่าทำไมเขาชอบให้กำลังใจเรา
เราก็เกิดไปรักเขาว่า โหนี่แหละนี่น่าจะเป็นแฟนคลับเจ
คนแรกที่ยอมรับเรา
เราก็เลยคุยกับเขาเหมือนแบบเราสนิทกัน
ก็บอกตรงว่าเราก็เฮิร์ตว่าสุดท้ายเอ้ากลายเป็นคนเดียวกันหมดเลย

ช็อกที่หนึ่งเป็นผู้ชาย
ที่สองตรงเอ้าคนใกล้ตัวมาหลอกถามเรานู่นนี่นั่น
บางทีส่งโปรแกรมฟุตบอลมาให้เราว่าเอ้ยเดี๋ยวเขาจะไปแข่งตรงนี้
เป็นคนบอกเราบางทีเรายังไม่รู้เลยอะไรอย่างเงี้ย
พี่เมย์เขามีมาติดต่อส่วนตัวเพื่อขอโทษหรือเคลียร์กับพี่ ไหม ไม่ ไม่
ช่วยกัน report ค่ะแล้วก็อันนี้น่ากลัว
ยังไม่ปิดที่วัดใช่ไหมครับเห็น ค่ะเขาเขา
เขาน่าจะรู้ตัวแล้วแหละว่าเพราะเขาน่าจะได้หมายเรียกแล้ว
แต่เขายังไม่ได้ปิดไอจีแต่เขาไม่เคลื่อนไหวแล้ว
เมฆเมฆเขา เห็น
แล้วค่ะเห็นที่สอนอเพราะตำรวจเปิดให้ดูทะเบียนราชแล้ว
ก็เห็นหน้าเห็นที่อยู่เห็นอะไรรู้หมดแล้วค่ะ

วันที่เขาจะต้องไปตามหมายเรียกอะไรเงี้ยเราจะไปเจอหน้าเขา
คือเขาได้หมายเรียกแล้วนะคิดว่าเพราะตำรวจส่งไปนานแล้ว
เขาจะส่งหมายเรียกครั้งที่หนึ่งในสิบห้าวัน ครั้งที่สองในสิบห้าวัน
ถ้ายังหลบหนีเราไม่มามอบตัวก็จะเป็นหมายจับ
อันนี้ต้องตามที่ผู้จัดการแล้ว

คนรักเมเจ ตอนนี้เราก็แบบ กลัวบอกตรงเราขออยู่ในคอรมอของเราก่อน
เรากลัวไปหมดแล้วขนาดคนที่แบบเหมือนหวังดีกับเราขนาดนี้ยังกลายเป็นคนที่ทำร้ายเราอะไรอย่างเงี้ย
เขาน่าจะไม่รู้ว่าเขาแบบคิดอะไรอยู่อะไรเงี้ย เมย์ที่มีโอกาสได้คุยกับเขาเรียกว่าเขาเป็นผู้ชายแท้ๆใช่ไหม เมย์ไม่รู้อะพี่ เมย์ไม่รู้จักเขา อะค่ะ เออดูเหมือนเขาคลั่ง เกย์ อะไรอย่างเงี้ยเวลาไปสนามบอลอะไรเงี้ยเคยเจอไหมพี่หรือแบบเจอแบบ อืม คุณคุณบ้างไหมว่าแบบ คือปฏิทินที่ส่งไปเอ่อตอนนั้นที่ทำปฏิทินเมเจแล้วแล้วเมย์ก็ให้ผู้จัดการ
เป็นคนที่ให้ชื่อปลอมที่อยู่ปลอมแล้วปฏิทินตีกลับ
เขาขอไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวเอาให้คนอื่นๆดีกว่า
มีคนที่อยากได้หลายคนแล้วก็เราก็สงสัยกันมานานแล้วอะไร
ลงไอจีไม่เคยลงรูปตัวเองเลยไม่เคยอะไรเลย
เขาก็แปลกค่ะมันมันมันยิ่งกว่า Club Friday อีกอะก็แบบ มันซับซ้อนมากบางที มันเป็นโรคจิตแบบซับซ้อนมาก